ส่วนพุทธศาสนิกชนทั่วประเทศนะคะพร้อมใจกันทำบุญตักบาตร
แล้วก็ร่วมเวียนเทียนที่วัดค่ะเนื่องในวันมาคบูชาค่ะ
พุทธศาสนิกชนชาวไทยและชาวต่างชาติเดินขึ้นบันไดนาค
วัดพระธาตุดอยสุเทพจังหวัดเชียงใหม่กว่า สามร้อย ขั้น
เพื่อขึ้นไปเวียนเทียนรอบองค์พระบรมธาตุตลอดทั้งวันนับหมื่นคน
ประชาชนส่วนใหญ่นำดอกเบญจมาศสีเหลืองแทนดอกบัวที่หายากและมีราคาแพง
เดินเวียนเทียนถวายเป็นพุทธบูชารวมทั้งทำบุญกราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์
เพื่อความเป็นสิริมงคล
ขณะที่จังหวัดนครศรีธรรมราช พระมหาอารยนันท์ อานันโท เจ้าอาวาสวัดเขาพระทอง
นำคณะสงฆ์และพุทธศาสนิกชนรวม ห้าสิบ คน
จัดขบวนเดินเท้าระยะทาง สามสิบ กิโลเมตร
เพื่อนำผ้าปะตะสู่วัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารห่มองค์พระมหาพระบรมธาตุเจดีย์
เนื่องในวันมาคบูชาประจำปี สองพันห้า
ได้รับความสนใจจากประชาชนทั้งสองฝั่งถนนสายนครศรีธรรมราชร่อนพิบูล
ร่วมแสดงความศรัทธาด้วยการบริจาคทรัพย์ถวายเป็นพุทธบูชาตลอดเส้นทาง
ส่วนที่วัดนิโรธสังคาราม อำเภอเมืองยะลา
พุทธศาสนิกชนจำนวนมากร่วมเวียนเทียนเนื่องในวันมาคบูชา
และรับศีลฟังธรรมเทศนาจากพระโสพลธรรมมุนีรองเจ้าคณะจังหวัด
และร่วมกิจกรรมลดละเลิกอบายมุขเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในวัดและชุมชน
ท่ามกลางการดูแลรักษาความปลอดภัยเข้มจากเจ้าหน้าที่ภายในบริเวณวัดและนอกวัด
ส่วนที่พุทธมณฑลอีสานพระบรมธาตุนาดูลจังหวัดมหาสารคาม
พุทธศาสนิกชนนับหมื่นคนอาศัยช่วงวันหยุดยาว
นำครอบครัวพร้อมบุตรหลานเดินทางไปเวียนเทียนรอบองค์พระบรมธาตุนาดูน
แม้สภาพอากาศจะหนาวเย็นแต่ก็มีประชาชนเดินทางไปตลอดทั้งวัน
พระธรรมโพธิวงศ์หัวหน้าพระธรรมทูตไทยสายอินเดียเนปาล
เจ้าอาวาสวัดไทยพุทธคยาเป็นประธานนำคณะสงฆ์ไทย
ประกอบพิธีเนื่องในวันมาฆบูชา ภายใต้สโลแกน มาฆบูชา
จากแดนพุทธภูมิต้นทางแห่งพระพุทธศาสนา
ที่ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสรู้
ภายในบริเวณมหาเจดีพุทธคยา
โดยมีนายวิเชษฐ์ เกษมทองศรี อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
นายปรีชาแก่นสากงสุลใหญ่ณเมืองกันกัตกันกัตตานะคะแล้วก็อีกหลายภาคส่วน
ร่วมเป็นประธานฝ่ายคาราวาสและมีชาวพุทธที่ไปร่วมแสวงบุญอยู่ที่พุทธคยาจำนวนมาก
เข้าร่วมพิธีสำคัญของพระพุทธศาสนาครั้งนี้กันอย่างเนืองแน่นพระมหาเจดีย์พุทธคยาค่ะ